คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการเมืองอื่น

ก่อนอื่นเลยเราไปดูทางฝากฝั่งของพักพลังประชารัฐ

ในการที่จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนแล้วนะครับ
หัวหน้าภักดิ์พลังประชาบรัฐก็มาพร้อมกับนี่แหละครับ
เท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือคุณสุวัสดิ์กำลังพูดอยู่
คุณสุวัสดิลิปตะพันลบนะครับประธานที่ปรึกษาพักชาติพัฒนา
แล้วก็มีนายทวีศักดิ์ณตะกัวทุ่งเลขาธิการพักรวมพลังประชาชาติไทย
ชัชวานคงอุดมหัวหน้าภักดิ์พลังท้องถิ่นไทย
นายดำรงพิเดชหัวหน้าพักรักผืนป่าไทย
แล้วก็นายภัยบูลนิติตะวันหัวหน้าภักดิ์ประชาชนปฏิรูปนะครับ
ก่อนหน้านี้นายอุตมะแถลงไปแล้วเป็นคนแรก
บอกว่าเรายังคงมีเจตนาบรมในการจัดตั้งรัฐบาล
แต่ไม่ใช่การจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ขณะนี้กำลังหาบรือแนวทางการดูนโยบายของแต่ละพัก

ก็จะต้องใช้เวลาในการหาบรือกันให้ชัดเจน
เพื่อนำไปสู่การจัดสรรโครงสร้างบุคลากร

จริงก็คือการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีนั่นแหละนะฮะ
นำไปสู่การจัดสรรโครงสร้างบุคลากรหน่วยงานการขับเคลื่อน
และเดินหน้าสู่การจัดตั้งรัฐบาล

ใช่ค่ะ เพราะว่าบอกว่าเป็นการจับมือกันเพิ่มจากเดิมที่มีอยู่แล้ว ใช่
แล้วก็คราวนี้เป็นการมารวมกัน
เพื่อพูดคุยเรื่องนโยบายที่ตรงกัน
ไม่ใช่การแถลงโดยที่ไม่รอพักอื่น
คำที่บอกว่าเพิ่มเติมจากที่มีอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมชาติไทยพัฒนา
มีการไปเทียบเชิญแห่ขันหมากไป
แล้วก็ตกลงเจรจากันเรียบร้อยแล้ว

ใช่ค่ะทีนี้ภูมิใจไทยตอนแรกท่าทีเหมือนกับจับไม้จับมือกัน
แต่พอคุณอนุทินพูดมาว่าจะต้องรอประชาธิปัตย์
ก็เอ๊ะอันนี้อาจจะต้องรออีกทีหนึ่ง
คุณอุตมะบอกยังอยู่ในช่วงของการเจรจาหาบริกันให้ชัดเจนอยู่นะครับ
ไม่คิดจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย

หลังจากนั้นคุณอุตมะก็ให้คุณทวีศักดิ์เลขาธิการรวมพลังประชาชาติไทยแสดงท่าที
ก็ทางรปชเขาบอกว่าเขาสนับสนุนพลเอก

ก็ตอนนี้ต้องคุยนโยบายแต่ละพักเอามาผสมผสานกันนะครับ
และตอนนี้คุณสุวัสดิลิปตะพันลบประธานที่ปรึกษาพักชาติพัฒนากำลังพูดอยู่
ดังนั้นให้คุณผู้ชมฟังเสียงของคุณสุวัสดิ์สักนิดหนึ่งฮะ
พรรคชาติพัฒนาเองก็มีนโยบายในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่สำคัญ
ตอนที่เราได้บอกกับพี่น้องประชาชนไว้ในช่วงเลือกตั้งนะครับ
เราก็มีนโยบายที่เรียกว่าก้าวหน้าก้าวไกลไทยไร้ปัญหาก็มีอยู่เก้าประการนะครับ
ก็เป็นนโยบายทางด้านการศึกษา นโยบายด้านสังคม นโยบายด้านเศรษฐกิจรากหญ้า
นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน นโยบายด้านพลังงานอุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อม
แล้วก็นโยบายขับเคลื่อนการท่องเที่ยว นโยบายเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัล
นโยบายกระจายอำนาจและนโยบายเรื่องการกีฬา
ซึ่งก็ได้หาลือกันแล้วว่าอยากจะฝากให้ทางพรรคพลังประชารัฐ
ได้พิจารณานโยบายต่างๆ ซึ่งเรามีความเชื่อมั่นว่าเป็นนโยบายที่ดี
แล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับอยากให้เป็นส่วนหนึ่งของ
นี่สดนะครับขณะที่พักพลังประชารัฐร่วมกับอีกห้าพักในการแถลง
เดี๋ยวก็คงไล่เลี่ยงกันนะครับว่าแต่ละพักมีนโยบายอย่างไรบ้าง
นะครับเมื่อกี้คุณทวีศักดิ์ของรปชไปแล้วคุณสุวัสดิลิปตะพันลบกำลังพูดอยู่
เดี๋ยวสักครู่ก็คงมีคุณชัชวานคงอุดมของพลังท้องถิ่นไทย
คุณดำรงพิเดชรักพื้นป่าไทยแล้วก็คุณภัยบูลนิติตะวันประชาชนปฏิรูป
ในช่วงที่เชื่อว่าทั้งห้าท่านกำลังแถลงก็คงเป็นเรื่องของนโยบายของแต่ละพัก
ที่จะมาผสมผสานกันนะครับในการจัดสรรโคต้าตำแหน่งต่าง
แล้วก็โคต้าของคนที่จะมาดูแลกระทรวงต่างนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงที่จะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนสักถาม
น่าจะมีความเข้มข้นมากขึ้นเดี๋ยวตอนนั้นเราถึงจะตัดเสียง
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกทีนะฮะ ใช่ค่ะทีนี้มาดูเรื่องของเสียงสส.
ของพักการเมืองกันหน่อยดีไหมคะคุณผู้ชม
คือณตอนนี้เนี่ยนะคะของมีทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดพรรคนะคะของพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยหนึ่งร้อยสิบหกเสียง
พรรคชาติไทยพัฒนาก่อนหน้านี้เรารู้อยู่แล้ว สิบ เสียง
แล้วก็ที่มาวันนี้คือชาติ พรรคพลังรวมพลังประชาชาติไทยห้าเสียง
พลังท้องถิ่นไทยเนี่ยสามเสียงพรรคชาติพัฒนาสามเสียง
แล้วก็พักรักผืนป่าประเทศไทยสองเสียง
รวมถึงพักประชาชนปฏิรูปหนึ่งเสียง แล้วก็พรรคเล็กก่อนหน้านี้เนี่ยสิบเสียง
รวมทั้งหมดณตอนนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเสียง
อันนี้ยังไม่รวมของฝากฝั่งคุณอนุทินกับฝากฝั่งพักประชาธิปัตย์

ถ้ามีช่วงเด็ดในการแถลงร่วมกับห้าพักนี้
เดี๋ยวเราตัดเสียงให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ